มาต่อกันที่เหตุระเบิดซึ่งอยู่ในภาคใต้นะคะเป็นเหตุความไม่สงบที่จังหวัดยาลา
เมื่อวานเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะเป็นเหตุการณ์คนร้ายปาระเบิดไปบอมสองจุดที่อำเภอบรรนังสตาค่ะ
ภาพกล้องวงจรปิดในจุดที่เกิดเหตุระเบิดนะคะก็จับภาพไว้ได้ค่ะ
เป็นระเบิดไปบอมสองจุดในบันนังสตานะคะ จุดแรกภาพกล้องวงจรปิดที่โรงโรงพยาบาลบันนังสตาจับไว้ได้เป็นช่วงที่มีเด็กนักเรียนกำลังลงจากรถจักรยานยนต์เพื่อที่จะเดินทางกลับบ้านบ้านนั้นอยู่ในซอยนะคะ
หลังจากนั้นไม่นานค่ะได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นซึ่งจุดแรกนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ

ที่ถนนสุขยางด้านหลังที่ว่าการอำเภอบรรนังสตา
คนซ้อนท้ายได้คว่างระเบิดแบบไปร์ทบอมใส่บ้านพักอาสาสมัครรักษาดินแดน
โดยคนขับรถสวมหมวกนิรภัยใส่เสื้อสีม่วงคนซ้อนแต่งกายชุดดวะเลียนแบบผู้หญิง
ใช้รถจักรยานยนต์เป็นภาษณะทำทีเข้าไปซื้อของแล้วก็เลี้ยวกลับรถ
ก่อนที่จะคว่างระเบิดไปบอมเข้าไปในด้านหลังที่ว่าการอำเภอนะคะ จากนั้นหลบหนีไป
หลังจากที่เกิดเหตุชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดสอนศึกสอนชัยตำรวจภูธรจังหวัดยะลา
และเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานที่สิบนำกำลังไปตรวจสอบที่เกิดเหตุทั้งสองจุดนะคะ
พบหลักฐานเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ค่ะสลักระเบิดและเศษท่อแอสลอนสีฟ้า
ว่าคนร้ายต้องการสร้างความปั่นป่วนมากกว่าประสงค์ต่อชีวิต
เจ้าหน้าที่ได้ไล่ดูภาพจากวงจรปิดตรวจสอบเส้นทางของคนร้ายหาตัวมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ